กันว่าดีก็คือการเก็บรอยเท้าผู้ใหญ่ที่เราบูชาเนี่ยเอามาเอาไว้
เอามาบูชากับตัวเองเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เจริญรุ่งเรื่อง
ไม่ได้มีแต่รอยเท้านะ รอยมือด้วยค่ะทั้งมือและเท้าเลยเนี่ยค่ะ
พิธีกรรมนี้บอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำกันทั่วไป
ปกติถ้าว่าเก็บรอยเท้าเรามักจะนึกถึงตอนที่ลูกคลอดมาใหม่ๆแล้วก็ไปพิมพ์รอยเท้าให้เห็นว่าโอ้ยเท้าเท่าฝาหอยโตขึ้นมายังไงยังไง
ใช่แต่ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยลูกเนี่ยนะเป็นคนเก็บรอยมือรอยเท้าของคุณพ่อคุณแม่
โบราณบอกเอาไว้ว่าถ้าลูกหลานนะได้ประทับรอยเท้าคนในบ้านกลับไปบูชา
โดยเฉพาะพ่อแม่นี่นะ ชีวิตจะมีแต่สิ่งดี ไม่มีเรื่องติดขัดใดๆแถมยังส่งเสริมให้การค้าการทำธุรกิจมีกำไร ครับ โอ้
มีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายด้วยอ่าส่วนวิธีการประทับรอยเท้าต้องทำอย่างไรเผื่อใครสนใจฟังทาง
ลูกหลานจะต้องเริ่มต้นจากการล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เราอยากจะประทับรอยเท้าก่อนนะ
ให้สะอาดก่อนจากนั้นค่ะนำผงขมิ้นมาผสมกับดินสอพองคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ให้มันมีความข้นแล้วก็มีความหอมพอดีพอดี จากนั้น ถูกต้องคุณก็นำผงที่ได้เนี่ยนะคะไปประทับให้ผู้ใหญ่เนี่ยไปเหยียบถูกไหม มันจะได้มีสีด้วยแหละ
เหยียบจาก ถาดเนี่ยแล้วก็มาประทับนะคะทั้งรอยมือรอยเท้าลงบนผ้าขาวค่ะ จากนั้นก็เก็บผ้านั่นแหละกลับไปบูชานะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ อ๋อ ครับ
ง่ายทำกันแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของลูกหลาน
นี่ผมก็บูชารอยเท้าพ่อผมตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ เนี่ยเต็มฝาหลังผมไปหมดเลย จริงๆพ่อผมเนี่ย ทำ จริงฮะตั้งแต่ตอนม.บูชาที่แผ่นผ้าแบบนี้เหรอ นั้นยัน เป็นยัน จริงๆค่ะ ยันจริงด้วย ปลายฮะ เช้า เช้าเนี่ย อ๋อ
ผมไม่ตื่นไง พ่อก็จะยันให้ ทุกเช้า เอายัน เลย อ๋อ ประทับรอยเท้าให้คุณที่แผ่น หลัง ค่ะถึงว่าคุณมีความเป็นสิริมงคลมาก ใช่ไหม มาได้ทุกวันนี้ เพราะมียันคุณพ่อ นี่เอง เว เวลาไม่ตื่นก็จะมาแล้ว ลงยันทุกเช้า หาลงยัน

ที่หน้า แม่ไม่ค่อยเป็นฝ่ามือจะเป็นรอยไม้เรียว